เห็นเหตุการณ์จริงเนี่ยมันไม่ได้กดหรอกลูก

ใช่ คิดไม่ออก มันคิดไม่ออกหรอก
แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าความที่อยู่คนเดียวมันก็ดีมันไม่รุงรัง

เลี้ยงตัวพระอย่างเดียว

แขก นี่เลี้ยง เลี้ยงจากพระ และ มีค่าสำคัญสำคัญ แขกที่มาร่วมกันเลี้ยงพระมากินด้วยกันที่นั่น
ก็มีอย่างละโต๊ะ เอา ข้าวมา พระสองโต๊ะ บอกเพื่อนที่ พระ ก็สองโต๊ะอะ อืม
สนิทจริงๆ ต้องไปเก็บชั้นสอง ต้องไปเก็บชั้นสอง อืม นี่ก็ยังตั้งแต่ ตรงนี้ก็

พรุ่งนี้ใช่ไหม ได้แล้วตรงเนี้ย อืม อืม ทำบุญเลยเหรอครับ ฮะ
บุญเลยเหรอครับ ทำบุญลูกทำบุญเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
เราไม่เสียหายก็บุญ แล้วลูกครับ

ทองห้าบาทสิบบาท

ปีหกสองนี่ก็สิบปีแล้วที่เนี่ย
แม่เปิดวันที่ สิบเก้า พฤษภาหก
ปีหน้าครบสิบปีแล้วสมควรแล้ว
บุญเลี้ยงพระนะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
บีบเลย
ทุกอย่างให้เต็มที่

ถึงขั้นตอนตอนตนโจรอยู่หมดยังหนู

ครับผม อีกนิดนึงนะ ถึงขั้นตอนตอนจนอยู่ไหมอยู่
อยู่จนครบเลยครับ พอแล้วพี่
พี่อะไรที่ใส่กางเกงขาสั้นมา

นะ ได้ครับขาขาสั้น

อ๋อ ลูกค้านั่งรอถึงตอนนั้นแล้วใช่ไหม ลูกค้ามาแล้วครับ นะ ไม่ต้องให้ อืม เอาทำไม ถึงจะให้
อะไร อ่า อืม ให้อะ อะจะให้ อะ อ่า อ่า ก็ขออยู่นี่ไม่ใช่ขอ
เกี่ยวเลย